ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับเราก็ตามข่าวเรื่องนี้มาตลอดนะครับ
ครอบครัวของหญิงวัยยี่สิบเก้าปีที่ท้องเจ็ดเดือนค่ะ
ที่ถูกพ่อเลี้ยงใช้ค้อนทุบ ทั้งศีรษะทั้งที่ท้องทั้งร่างกายจนเสียชีวิต
อืมเพราะพ่อเลี้ยงไม่พอใจที่แม่ของตัวเองที่คือภรรยาของพ่อเลี้ยงเนี่ย
ทะเลาะกันแล้วก็หนีไปอยู่ที่อื่นอืมเนี่ยฮะผู้ต้องหาคือนายภูมิใจ
หรือว่าในใจนามสกุลเหลืองทองอายุห้าสิบเจ็ดปี นี่เป็นภาพเมื่อวานนี้ที่ตำรวจ
สนคณะยาวนำตัวไปจำลองเหตุการณ์ในพื้นที่ของสอนอนั่นแหละ
เพราะว่าพาไปทำแผนที่ที่เกิดเหตุที่บ้านพักย่านคลองสามวาไม่ได้ น่าจะไม่รอด
ตายแน่แน่นะฮะเพราะว่าสามีของผู้ตาย
ญาติพี่น้องเขาโอ้โหโกรธแค้นมากค่ะคือคนตายกับลูกเนี่ย
อันนี้ก็เป็นความสูญเสีย แต่คนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย
แล้วเห็นหน้าผู้ต้องหาอยู่อย่างนี้
ใช่ไหม ซึ่งวันนี้สามีกับญาติพี่น้องเขาบอกว่าดูหน้าตาไอ้นี่แล้วเนี่ย ทำใจไม่ได้อะ
คือไอ้ที่มันพูดเปล่าผ่านทนายความหรือว่าผ่านอะไรมา
ผ่านลูกกรงห้องคุมขังบนสอนอมาเนี่ยว่า อยากจะขอชดใช้ทุกอย่าง
พร้อมจะรับโทษประหารชีวิตให้ตายตกตามกันไปให้สมกับที่ตัวเองก่อเหตุเนี่ย
สามีผู้ตายญาติพี่น้องเขาบอกว่าดูสีหน้ามาแล้วเนี่ย มันพูดจากใจจริงหรือเปล่า

แล้วที่ถูกควบคุมตัวได้ก็คือไปกินยาเบื่อหนู ค่ะ
นอนฟูมฟายอยู่แถวรัฐกระบัง อืมซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าดูจากปริมาณยาที่กินแล้วเนี่ย
พาไปโรงพยาบาลเนี่ยไม่ตายหรอก อืมนิดเดียว
ไม่รู้ตั้งใจว่าจะให้เป็นแบบเหตุบรรเทาโทษหรือเปล่าว่าสำนึกผิดอะไรอย่างนี้นะครับ
วันนี้ตำรวจสนคันนายาวนำตัวนายภูมิใจจากสนไปสารมีนบุรีนะครับ
เพื่อจะไปฝากขังนะฮะในคดีที่ก่อเหตุเอาไว้
เป็นการยื่นคำร้องฝากขังต่อสารผลัดแรกเป็นเวลาสิบสองวันโดยคัดค้านการประกันตัว
ข้อหาที่แจ้งไว้คือฆ่าผู้อื่นโดยการทรมานหรือโดยการกระทำทารุณที่โหดร้าย
แล้วคดีนี้โทษสูงสุดถึงประหารชีวิต
ระหว่างคุมตัวไปเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับ

กูละกูทำอะไร
พี่เข้าใจความรู้สึกพวกเองพี่เข้าใจมาก

ใจเย็นใจเย็น ไปไป ใจเย็น
มึง

พี่โทษนะครับพี่

นะตำรวจ เข้าใจ ที่ห้ามน้องเนี่ย

ในการที่จะพยายามไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์
บานปลายค่ะ จริงจริงก็ปกป้องคนที่บานปลายวุ่นวายอะ

เพราะถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็เท่ากับว่ามีคดีติดตัวไปอีก

วันนี้เขาตามไปถึงใต้ถุนศาลนะ

วันนี้รู้ว่าจะไปฝากขังที่ศาลก็มารอกัน

ผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งภรรยาของเขาที่เสียชีวิตเนี่ย
มีลูกในท้องเจ็ดเดือนด้วยอายุยี่สิบเก้าปีเท่ากันนะฮะ
นายธนวัฒน์กับผู้ตาย รวมทั้งนายนัชพลสุวชัย
น้องชายของผู้เสียชีวิต บอกว่าตอนนี้ทุกคนยังแค้น
แค้นมากทำใจไม่ได้กับความสูญเสียในครั้งนี้
มันเป็นการก่อเหตุการกระทำที่ทารุณโหดร้ายมาก
และไม่เชื่อในคำรับสารภาพของผู้ต้องหา
สิ่งที่พูดออกมาบอกว่าจะขอรับโทษ
ด้วยการประหารชีวิตยอมถูกประหารชีวิต
ให้สมกับสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยทุกคนไม่เชื่อ
ว่าเป็นคำพูดที่เสียแทร่ง ยืนยันว่ายังไงก็ไม่อโหสิกรรมให้
คุณธนวัฒน์สามีของผู้ตายเนี่ยบอกว่าภรรยาภรรยาชื่อนุ่นนะค่ะ
คือเขาวางอนาคตครอบครัวกันไว้เนี่ยลูกนี่จะคลอดเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะ
อีกไม่กี่เดือนนะ แล้วเขาวางแผนว่าเขาจะไปอยู่บ้านหลังใหม่กันแล้วนะ ใช่ ค่ะ
ก็คงจะไม่อยากอยู่กับพ่อเลี้ยงเจ้าปัญหาอะไรนี้ด้วย
ตัวเขาเองเขาก็กำลังเจริญเติบโตในหน้าที่การงานกำลังจะได้บรรจุเป็นข้าราชการ ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ย ฝันสลายหมดเลยฮะ
คือเหมือนไม่รู้ว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้จะทำไปทำไม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างที่ฝันเอาไว้กับกับเมียเนี่ยกับลูกที่กำลังจะเกิดมาเนี่ย
มันหายไปโดยพลันหายวับไปกับตา
ฝันสลายหัวใจแตกสลายไปเลย

นายภูมิใจก็สารก็รับฝากขังไว้นะครับ
แล้วก็ไม่มีใครมายื่นขอประกันตัวอยู่แล้วนะฮะ

ที่เหลือก็อยู่ขั้นตอนของการดำเนินคดีกันต่อไปนะฮะ